จากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี สวัส

ให้เยอะ โอ้โห

เหรอคิดว่าเขามีโซฟาให้ใส่เหรอชุดรายการเขา
คิดว่าเขามีโซฟาให้ใส่เหรอ ไม่
ไปไปจังหวัดเพชรบูรณ์มา
อันนี้ขี่ม้ามาด่วนเลยนะ

ทุกวันนี้คนเราก็ถึงบอกว่ากรรมมันตามสนองกัน

แล้วคุณแม่อัปเดตเป็นเป็นอะไรเยอะไหมคะพี่หนุ่ม

เอาเหรอภาพเก่าหรือเปล่า
ดูวันที่เปล่ามันจะมีวันที่เขียนนะ

มื่อวานแล้วเขาออกตัวแต่เมื่อวานแล้วว่าไม่

ใช่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยมีแรงด้วย

นะที่เขาบอกว่ามีการปรับปรุงห้องน้ำ

เราก็คิดว่าห้องน้ำที่หรูเลยเนี่ย

เราซื้อชักโคกอย่างที่แพงสุด

ราคาห้าสิบสี่ล้านบาท
อุ้ย แพงมาก
อุปกรณ์อะไรอะใช้วัสดุอะไรทำ
เขาไม่รู้ วันนี้คนเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมันเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร ทองคำหรือเปล่า
คนก็ถามไปนี่นี่นี่อ๋ออาจจะเป็นแบบแบรนด์เนมหมดเธอ
เครื่องบินส่วนตัวแล้วล่ะอย่างนี้
ถ้าบนเครื่องบินมันก็จะต้องแพงกว่าข้างล่างอยู่แล้ว
แต่ก็นี่ก็แพงแพงมาก ห้าสิบสี่ล้านบาทเนี่ยฮะ
คนก็เลยแชร์ภาพห้องน้ำห้าสิบสี่ล้านบาทให้ดูกัน
แล้วคนไปแชร์ได้ยังไงขึ้นไปใช้ได้ไง
คือก็ไม่รู้เหมือนกันคือมีแหล่งข่าวนะฮะจากกองทัพอากาศ
นี่เขาจำลองว่าถ้าสมมุติทำออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้คือภาพจำลองสามมิติ
ว่าในเครื่องบินจะเป็นอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติขึ้นของอิมิเลส
เอมิเลสบางไฟล์มีที่อาบน้ำอย่างนี้จริง

เป็นไฟล์ยาวจะมีอิมิเลสมีสายการบินหลายสายการบิน
แล้วก็จะแบบว่าชอบไปอาบน้ำบนเครื่องบินแล้วก็เขาก็จะอัพไอจีให้ดูกันไง
อาบน้ำเขาจะมีเขาก็ให้ลงชื่อไว้ก่อนว่า
เสร็จแล้วพอทุกสิบห้านาทีเนี่ยเขาใช้เวลาสิบห้านาที

ถ้าเกิดเป็นแบบว่าอยู่แล้วเกิด
เธอมี turbulence ขึ้นมาแบบตกหลุมอากาศอย่างเงี้ย
กำลังนะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
อย่างเงี้ยทำไงอะ

หมายถึงว่าพวกเขาเขาก็จะมีของเขา

พวกคำว่า turbulence ขึ้นมาเนี่ยมันไฮโซ
แต่ถ้าเครื่องบินใหญ่ขนาดนั้นมันตกลงหลุมอากาศยากมาก

เขาแบบเดี๋ยวทุกวันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าเรา
อย่างฉันก็นั่งแอร์เอเชียเป็นหลักนึกออกปะล่ะ ครับผม

เขาก็บอกว่าทุกวันนี้มีเชฟขึ้นไปทำบนเครื่องบินเลย

เคยเห็นบางทีมีหมาพันธุ์ใหญ่อะ
เอาขึ้นไปไงคุณนายเจ้าของเขามีเขารัก

ขึ้นได้เหรอ ถ้ามีเงินก็ขึ้นได้หมดอะ ขึ้นได้หมด
แต่วันนี้มีคนพูดถึงว่าเฮ้ยไอ้ห้องน้ำนี่มันห้าสิบสี่ล้านบาทเนี่ย
ซึ่งทางแหล่งข่าวจากกองทัพอากาศเขาเปิดเผยถึงกรณีที่มีการเผยแพร่
เอกสารวันนี้เอกสารเนี่ยมันมีการเผยแพร่ในประเทศไทยฮะ
ว่าราคากลางใช้งบประมาณปรับปรุงห้องน้ำเครื่องบินแล้ว
เพราะมีการเปิดเผยข้อมูลในเว็บไซต์กรมช่างอากาศอยู่แล้ว
อันนี้มันจะต้องก่อนที่จะจัดซื้อจัดจ้าง

เขาก็เปิดเผยแบบว่าให้ประชาชนโจ่งแจ้ง
ไม่ได้เป็นการแบบว่าตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กใต้โต๊ะ

พลอากาศโทพานุใช่ไหมพานุวัฒน์เปี่ยมศรี
เขาบอกว่าเนี่ยประกาศออกไปตามกฎหมาย
ป้องกันการปรับปรามทุจริตแห่งชาติเขาประกาศอยู่แล้ว

ซึ่งราคา ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาทนั้นน่ะ

เครื่องบินลำนึงบางทีอันนี้อันนี้คนละมอง ระบบ ระบบของเขาทั้งหลาย การจัดวางเนาะการจัดวาง ระบบ
เครื่องบินลำนึงเป็นพันล้านนะ ใช่ไหมล่ะ ถูกไหม เราอย่าลืมเราตีไป ใช่ ถูกต้อง ระบบดูดดุบ
เครื่องบินลำหนึ่งอะมันเป็นพันพันล้านนะ มันไม่ใช่หลักร้อยล้านนะ เขาว่าอย่างนั้นทุกสิ่งทุก
อย่างเนี่ยเขาราคา ห้าสิบสี่จุดสี่สาม ล้านบาท
ไม่ได้แพงเกินความจำเป็นของราคาท้องตลาด

จาก เว็บไซต์นะฮะ ที่มีการเปรียบเทียบนะครับ นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นทาง
ต้องเข้าใจว่าการปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ปรับปรุง
ง่ายเหมือนห้องน้ำบ้านเราหรือแบบว่า พื้นดิน นะครับ เพราะว่าจะต้องมีอ่าอ่าฮะ เออ อืม
การวางระบบท่อออกแบบใหม่หมด ถือว่าเป็นวิศวกรรมเนี่ยราคาสูง
ใช่ถ้าพูดถึงคำว่าวิศวกรรมเนอะ วิศวกรรมราคาสูง ต้องออกแบบโดยเฉพาะเลย
แล้วก็ใช้เทคนิคของประเทศเนี่ยไม่ใช่ของประเทศไทยไม่ใช่คน
ใครจะไปปูกาเบื้องเองได้หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องกลับไปที่
โรงงานเครื่องบิน ซึ่งอยู่ประเทศเยอรมนี นะครับแล้วก็เครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยเป็น อืมฮะ
เครื่องมือสองครับซึ่งซื้อต่อมาจากอะไรจริงแล้วมันก็คือซื้อต่อมาจากการบินไทยเนี่ยแหละ
นะโดยได้มีการปรับปรุงครั้งแรกไปแล้วหนึ่งครั้งด้วยการเปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งนะครับเพราะว่า
ของเดิมที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้งานนานแล้วและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการปรับปรุงห้องน้ำในขณะเดียวกัน
วันนี้ก็มีนักเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับอย่างนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะครับได้ทวิตข้อความระบุว่าจากห้องน้ำบ้านบนดอย สู่ห้องน้ำบ้านคนกรุงไปถึงห้องน้ำบนเครื่องบินบุคคลสำคัญ จะใช้เงินงบประมาณปรับปรุง ห้าสิบสี่จุดสี่สาม ล้านบาทนี่ เขาก็ มีการปรับปรุงนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องครับ อืม ฮะ อือ ฮึ นี่ครับ

ดูได้อยู่แล้วตามเว็บไซต์ก่อนที่เขาจะจัดซื้อจัดจ้างเดี๋ยวเขาจะเปิดราคาประมงประมูลแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนักสืบเขาจะไปสืบเขาจะไปสืบเอง

น็อตทุกตัวก็ใช้มืออะไรอย่างเงี้ยทำกิจพวกทำต่ออะไรเขาจะเป็นระบบมือหมดเพราะฉะนั้นจะเสร็จนานอะฮะ
แต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวจะมีสองมุมนะอย่างคนนี้เขาออกมาที่มันเป็นเรื่องเนี่ย
เพราะคนนี้เขาบอกเขาเคยทำเฟอร์นิเจอร์เป็นหลักล้านหลักอะไรที่อยู่
เยอรมันเขาก็เคยทำมาแล้ว เขาอันเนี้ยนะฮะเขาก็เคยทำมาแล้วเขาก็
เลยบอกนี่ไงเขาก็เลยบอกตรงนี้ว่าห้องน้ำห้าสิบสี่ล้านบาทครับผม
อย่างเดียวทำไม่ได้อันนี้คือการที่แบบว่าเดี๋ยวมันก็จะมีข้อมูล
ต่างหรือวันนี้คุณหมอนายแพทย์ทศพรเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า
เออเขาเอาห้องน้ำเออตามดอย นะครับก็มีการระบุจากห้องน้ำบ้านบน อ่า
ดอยสู่ห้องน้ำบ้านคนกรุงซึ่งห้องน้ำบ้านคนกรุงก็คือทุกวันนี้
คือตามคอนโดคอนโด นะฮะไปถึงห้องน้ำบนเครื่องบินบุคคลสำคัญเนี่ย ที่เราใช้กัน
ที่จะใช้เงินงบประมาณปรับปรุง ห้าสิบสี่จุดสี่สาม ล้านบาทอันนี้ก็เป็น
เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะณตอนนี้นะครับว่าอยู่ดีเอกสารหลุดมา
วันนี้ทางกองทัพอากาศเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วอันดับหนึ่งคือเอกสาร
ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงสอง ห้าสิบสี่จุดสี่สามล้านบาท เป็นราคาสมเหตุสม
ผลแต่หลังจากนี้เมื่อเขาประกาศออกมา ห้าสิบสี่จุดสี่สาม ล้านบาทว่า
เป็นราคาสมเหตุสมผลเดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละคนในโลกออนไลน์ความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยจะค่ะ
บิกินี่อ่าโต๊ะกินข้าวฮะตั้งข้างเล้าหมูเลยฮะ ใคร
ขายดีแต่ห้องน้ำไม่ไหวจริงบอกลงด้วยนะ
อันนี้เพิ่งไปมาเหรอ ผม โอ้
ไปถึงครัวลุงลงเลย ครัวลุงลง ครัวลุงลง
ตามโฆษณาเขาไงเขาเหมือนกวักมือเรียกเราทุกวัน
เหมือนสะกดจิตเราต้องไปพอห้องน้ำอื้อหือ

เยอะนิดนึงมาข่าวต่อไปนะคะ
ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ใช่ว่าจะห้ามเที่ยวคงห้ามไม่ได้แล้ว

ก็คือในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินเนี่ยนะคะ
โฆษกสบคเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เน้นย้ำค่ะเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า
ว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้มงวดนะ
ปฏิบัติการด้านสาธารณสุข
อย่างใกล้ชิดนะตามเทศกาลต่าง
ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มัสปีใหม่นะคะ

เทศกาลปีใหม่ตุดจีนวาเลนไทยอะไรไปยาวเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าสถานการณ์นี้นะคะ
ส่วนงานบิ๊กเมาเท่นที่ผ่านมาเนี่ย
ให้ถือว่าเป็นตัวอย่าง
เป็นแนวทางในการจัดสรรนะคะ
ที่ว่ามีปัญหาอะไรก็เอามาเรียนรู้
ว่าอย่างนี้นะคะเป็นเคสตัดดี้ไป
ซึ่งสนับสนุนให้จัดงานปีใหม่แน่นอนนะคะ

คือจัดพื้นที่ควบคุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ
แล้วก็มีพื้นที่คนละไม่ต่ำกว่า๑ตารางเมตรต่อ๑คน

อ่ายืดมือออกห่างจากกันนะให้กว้างออกจากกันอย่างนี้
ถ้าเกิดเรายืดมือไม่ถึงตรงแล้วชนใคร

เขาบอกว่าทั่วโลกแล้วก็ของคนไทยเนี่ย
ก็พร้อมแล้วที่จะผลิตวัคซีนออกมาให้ใช้นะคะ
มีตั้งแต่ หกสิบสอง ถึง
ส่วนไทยนะคะมีแผนที่จะจัดหาวัคซีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านคน อืม สามสิบสาม ล้านคนนะ อ่าฮะ
แล้วก็ยังสนับสนุนให้ฉีดวัคซีน ไนน์ทีน กันให้ครบทุกคนด้วย
ก็มีคนถามว่าฉีดให้ใครก่อนคนแรกหนูว่าใคร
หมอฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อน

แล้วต่อลองลงมาก็จะฉีดให้ผู้สูงอายุก่อนนะ

แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
พบว่านะมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น ยี่สิบ รายนะคะ
ยอดรวมสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ
แล้วก็หายป่วยแล้ว สามพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะ
แล้วก็ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ สองร้อยสามสิบสอง ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอันนี้ถือเป็นข่าวดีนะคะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตคงที่มากอยู่ที่ หกสิบ รายตามนี้นะคะ
ในระหว่างที่เราจัดรายการอยู่
เจ้าของแพร่กุ้งที่สมุทรสาคร
กำลังเมื่อกี้ที่หาหากันอยู่เนี่ยกำลังหาข้อมูล

สิบเก้า ขนาดนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อย

ก็คือแต่ตรงนั้นสมุทรสาครต้องยอมรับมีพม่าเยอะ

เพราะทุกปีเขาจะมีศิลปินพม่ามาเล่นที่สมุทรสาคร

ก็เดินทางมาจากอินเดียหกรายเนาะ

สหราชอาณาจักรสามรายนะคะ
แล้วก็อารับเอมิเรตหนึ่งราย

วันนี้ขอกลับไปที่สมุทรสาครสักหน่อย

ฉีดน้ำแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อแพร่กุ้งกว่าสามสิบแพร่ โอ้โหทำความ
นี้ที่ตลาดกุ้งครับเพราะฉะนั้นวันนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่
ตลาดกุ้งนะฮะตำบลมหาชัยซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเขา
ทำความสะอาดแบบชั้นสูงแบบชั้นชั้นแบบรุนแรงเลยล่ะตอนนี้
ซีเรียสเลยล่ะนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เป็นสถานที่ที่ซื้อกุ้งขายกุ้งแม่น้ำครับเขาเป็นสถานที่
ขายกุ้งแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ ผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ด
ปีเป็นเจ้าของแพร่กุ้งรายหนึ่งในจังหวัดเนี่ยติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าขนาดนี้อยู่ระหว่างการรักษาและกักตัวที่โรงพยาบาลสมุทร
สาครเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่และหน่วยสาธารณสุขเนี่ย
อยู่ระหว่างการสอบสวนโลกก่อนก่อนจะมีการเปิดเผยรายละเอียดอีกครั้ง
ใช่เพราะอยากรู้ว่าติดได้ยังไงติดจากไหนนะสำคัญ

ธารณสุขแถลงข่าวแต่ขนาดเนี้ย

ว่าบางคนจะต้องเดินทางไปตลาดกุ้ง
วันนี้ใส่แมสเถอะ ในคนคนที่อยู่ในตลาดกุ้งทั้งหมดวันนี้อาจจะต้องกักตัวทั้งหมดหรือเปล่า
ถูกต้องไหม ที่อยู่ที่ทำงานในตลาดกุ้งทั้งหมด หรือแพกุ้งหมด ที่ไปมาแล้ว
อาจจะต้องเริ่มกักตัวแล้วสามสิบวัน เพราะว่าแล้วเดี๋ยวเขาคงจะไล่เรียงมาว่า ไอ้ ครับผมค่ะ
ต้นต่อในการติดเนี่ยมันมาได้ยังไงอันนี้คือข่าวด่วนที่สุดที่รายงานเข้ามานะฮะ
ช่วยกันช่วยกันนะครับตรงนี้นะฮะมาถึงเรื่องราวระทึกเมื่อคืนนี้
ช่วงเวลาประมาณตีสี่ได้นะครับผมนะฮะไฟไหม้เสถียรธรรมสถานนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมชื่อดังนะครับผม
ของเก่าโดนเพลิงวอดวายนะครับเมื่อวันอ่าวันนี้ฮะร้อยอ่า
ร้อยตำรวจโทธนพลบุญซื่อนะครับรองสารวัตรสอบสวนสนบางเขนนะครับ
รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้โรงเก็บไม้ภายในเสียนธรรมสถาน จึงรีบไปตรวจสอบมาพร้อมรถดับเพลิงนะครับ
จากสถานีดับเพลิงบางเขนแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงเก็บไม้และของเก่าของเสถียรธรรมสถานนะครับมีรั้วรอบขอบชิด
เนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวาครับพบแสงเพลิงและกลุ่มควันสีดำจำนวนมากครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยดับเพลิงจึงลากสายยางเข้ามาฉีดน้ำครับเพื่อทำการดับแล้วก็สกัดสกัดอ่าสกัดกั้นนะครับ
ไม่ให้ไฟเนี่ยลุกลามไปยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเพราะระแวกนั้นเนี่ยมีหมู่บ้านเยอะนั่นเองนะครับ
แต่ต้องทำงานอย่างลำบากครับเนื่องจากมีลมพัดอยู่เป็นระยะนะครับ
แล้วก็สามารถเข้าออกได้ทางเดียวครับใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง
เพลิงจึงสงบลงนะครับจากนั้นเนี่ยเจ้าที่ได้ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับผม
เพื่อไม่ให้ไฟประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการสอบสวนแม่ชีที่อยู่ในเสถียรธรรมสถานนะครับผม
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจำวัดอยู่จู่ก็ได้ยินเสียง
ดังผิดปกติครับจึงเดินออกมาดูพบว่าเกิดไฟไหม้โกดังที่
ใช้เก็บไม้เก็บเศษไม้เก็บท่อนไม้เก็บหนังสือ
และพวกของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับจนเกรงว่าจะลุกลามเข้าหมู่บ้านที่
อยู่ข้างติดกันนั่นแหละเลยรีบโทรแจ้งเจ้าที่ดับเพลิง
ให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
ก็ได้พยายามระดมฉีดน้ำดับเพลิงด้วยความยากลำบากครับ
ส่วนสาเหตุคงต้องรอให้เจ้าที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากหม้อแปลงฝาฮะที่อยู่ด้านข้าง
เถียรธรรมสถานเนี่ยระเบิดนั่นเองครับก่อนจะไหม้สายไฟลุกลามไปยังโรงเก็บไม้
แล้วก็ของเก่าอย่างไรก็ตามครับต้องรอให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อสรุปหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป ล่าสุดครับทางด้านของแม่ชีสันสนีเสถียรสุด
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถูกต้องฮะนี่อยู่ติดริมถนนวัชรพลเลยนะครับ
ผู้ก่อตั้งเสียนธรรมสถานเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
แล้วก็เข้าตรวจสอบความเสียหายที่โรงเก็บไม้มงคลหายากพบว่าเป็นไม้ประดู่ ไม้สักไม้พยุง โอ้
แล้วก็ไม้ ชิงชัน ถูกต้อง นะฮะแล้วก็ในเสถียรธรรมสถาน ที่เป็นซุงใช่ไหม เพราะทุกวันนี้ไม้ซุงหายากจริง
ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะใช้ไม้ทำหมด
ไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือว่าจะเป็นกำแพงก็จะมีไม้ถูกต้องครับผมนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม้พวกนี้เนี่ยจะเตรียมจะนำไปสร้างสาราปฏิบัติธรรม
หุบเขาโพธิสัตว์นะครับผมรวมถึงมีบางส่วนของอาคารเนี่ย
ที่ใช้นะครับเก็บหนังสือธรรมะแล้วก็งานศิลปะการปั้นนะครับ
รวมทั้งปฏิทินแล้วก็เครื่องบวชของแม่ชีนะฮะ
เสียหายทั้งหมดเนี่ยมูลค่ากว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียว
หลังจากนี้จะให้เจ้าที่ฝึกซ้อมการรับมือกับอัคคีภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุนะฮะในอนาคต
ส่วนตัวเสียธรรมสถานเนี่ยยังเปิดให้ประชาชนเนี่ย
เข้ามาปฏิบัติธรรมได้ตามปกตินั่นเองครับ

เมื่อคืนนี้แถวบ้านพี่เช้านี่เสียงรถหวอโอ้โห
อันนี้คือแถวบ้านน้องเช้าด้วย ใช่เลยครับ
เขาบอกว่ากรณีโควิดนะคะเขาบอกว่า
ในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาผู้ป่วยไม่ได้เดินทางออก
นอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเลย ภายใน
แต่อย่างใดนั้น ประเด็นการติดเชื้อจากที่ไหน
ต้องรอให้ตรวจสอบแล้วก็ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์อีกทีนึง

ผลตรวจสอบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมีสิบรายจากสิบแปดราย
อืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ ค่อนข้างช็อกพอสมควร
นะฮะตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวัง
กำลังนั่งดูอยู่ว่าทุกอย่างจะคงจะมี

แพร่กุ้งก็ติดกันแล้วเนาะ

ท่านผู้ชมฮะโครงการคนละครึ่งนายกเขาบอกเขาขอบคุณ
ขอบคุณที่แบบว่าควรให้ความสนใจเยอะ

ติดตามเพราะอันนี้เฟสหนึ่งเฟสหนึ่งผ่านไปแล้วเฟสสอง

แต่เดี๋ยวเตรียมเก็บตกโครงการคนละครึ่ง

กลับมานะฮะเรื่องราวของคนละครึ่งนะครับ
รอบเก็บตกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่า
กระทรวงการคลังเนี่ยเผยมีไม่ต่ำกว่า ห้าแสนสิทธิ์นะฮะ
แย้มถึงเฟสสามเฟสสี่ด้วยนะครับ
วันนี้ครับนายอาคมนะฮะเติมพิทยาภัยรัฐภัยสิทธิ์นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
เปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับว่า
กระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมเปิดลงทะเบียนเนี่ยรอบเก็บตกอีกนะครับ

ซึ่งมาจากผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งประมาณ สี่แสนสิทธิ์นะครับผม
แล้วก็เฟสสองที่ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์
เนื่องจาก หนึ่ง ลงทะเบียนไม่ทันครับ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพื่อ
นำมานะฮะรายงานให้กระทรวงการคลัง
ให้ได้ทราบนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม วันนั่นเองฮะ
ส่วนปัญหาระบบการลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ
ขัดข้องล่าช้าหรือระบบล่มนั้นเนี่ย

ทำให้เกิดเหตุขัดข้องไม่เหมือนเฟสแรก
จึงได้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ผู้รับลงทะเบียนเนี่ยแล้วก็ดูแล

ทั้งนี้เนี่ยจะเปิดเฟสสามอีกหรือไม่
ต้องรอผลการลงทะเบียนเฟสสองก่อนว่า
จะมีการใช้สิทธิ์ครบ ห้า ล้านสิทธิ์หรือไม่นะครับ
หากความต้องการของประชาชนยังมีอยู่เนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีเฟสสามเฟสสี่ต่อไปครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
วันนี้นายกก็ได้พูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสองเนี่ย
ที่เปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วสิทธิ์แล้วก็บอกภายในสองชั่วโมงเต็มหมดทุกสิทธิ์
เพราะฉะนั้นนายกก็แย้มว่าเอาละเมื่อประชาชนเนี่ยแฮปปี้
ที่จะได้คนละครึ่งมีผลตอบรับแม้กระทั่ง
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีอาจจะมีเฟสสามเฟสสี่แต่ททต้องไปทำอะไรก่อน

เห็นไหมฮะวันนี้ทตก็ต้องไปดูกันก่อน
โรงแรมร้านอาหารหรืออะไรต้องไปเคลียร์ก่อน

เคลียร์ก่อนบางทีไปเอาสิทธิ์บางคนบอกไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่แบบว่า

คือเขามีการแบบว่าทุจริตกันหลายอย่าง

ซึ่งท่านผู้ชมฮะนายกบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีเฟสสามเฟสสี่
แต่ทั้งหมดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นายกจะดู
ก็คือมันยิ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดนี่แหละ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์โควิด

เราต้องใช้เงินตรงนี้ไปพยุงเกี่ยวกับว่าโควิดซะก่อน

ขณะที่ผู้ลงทะเบียนของเฟส๒

ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา

จะถูกตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยจะนำสิทธิ์ที่เหลือเนี่ยมาเปิดลงทะเบียนใหม่ในวันที่สิบห้ามกราคม

และขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดเชยมูลค่าสูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท

ก็ส่วนใหญ่เขาจะให้สามพันห้า ส่วนใหญ่เลย สามพันห้าเนี่ย ทุกคน ให้เท่านั้น
แต่ให้ก็ดีคึกคักนะเพราะว่าเมื่อวันเสาร์กลับบ้านที่บางแสนนะ
ติดป้ายทุกทุกที่ทุกอันเลยว่ารับคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
ติดป้ายแบบพึบอย่างนี้เลยดูคึกคักมาก
มันก็ทำให้คนออกมาจับจ่าย ทำให้คนอยากจับจ่าย
อืมแล้วปรากฏว่าให้คุณรีบกรอกข้อมูลเนื่องจากจะมีการเคลียร์บัญชีหรืออะไร

แล้วคนที่โดนส่วนใหญ่นะเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเลย อ่าใช่
เป็นเหมือนแบบว่าจะเคลียร์บัญชีจากธนาคาร
ธนาคารนึงนะฮะปรากฏว่าคุณใส่ไปปุ๊บ
อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม เงินคุณไปหมดเลย

สมมุติเงินคุณเด็กคนนึงเรียนปริญญาโทอยู่อะ
มีอยู่สองแสนนะฮะมีอยู่สองแสน
ใส่ไปปุ๊บมันเอาเงินแล้วมันทิ้งไว้ให้คุณสามร้อยหกร้อยไว้กินข้าว

วันนี้ตำรวจเนี่ยหลายคนอาจจะต้องตามเรื่องนี้กันหน่อย

ว่าเฮ้ยโอเคธนาคารบอกเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง

แต่อีโจรพวกนี้สรุปแล้วไม่ใช่คนไทยเลย

ไปหมดแล้วไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว
ซึ่งธนาคารเองเขาบอกเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนทำ
แล้วเขาพยายามเตือนเตือนหลายคนแล้ว

เขาจะแท็กชื่อเรามาแบบจะเป็นภาพอุบัติเหตุอะไรต่าง
แล้วพอเรากดเข้าไปดูมันจะดึงข้อมูลเราเราก็

ชื่ออะไรอะไรบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้

มันก็เอาข้อมูลนี้ไปกรอกในระบบธนาคาร

เมื่อวานเนี้ยคนเขาทำโดนกันเนี่ยอืม

สิบคนอะสมมุติใช้ธนาคารสีม่วง

ไอ้คนที่ใช้ธนาคารสีม่วงก็กดเข้าไปปุ๊บ

ถ้ามีอะไรเข้ามาอย่างแรกเพื่อความ

ถูกต้อง อย่าไปกรอก อุ้ยแล้วไอ้ที่ซื้อของอะไรบางทีเนี่ย
ซื้อของต่างที่มันเขียนมา

มันไว้ใจไว้อกไว้ใจได้อะไรอย่างนี้มันก็โอเค
แต่เราคอยดูว่ารู้สึกว่าคนที่อยู่ในไลฟ์
ลองดูซิคุณผู้ชมเคยโดนไหม

แต่ว่ามีวิธีการป้องกันการแก้นะ
ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยเราไปที่ตั้งค่านะคะไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็จะมีการลงแบบว่าคล้ายว่าการยืนยันตัวสองรอบ
นะครับเขามีวิธีการป้องกันไว้ วันนี้
มันระบาดหนักจริงนะฮะขอบอกว่ามันระบาดหนักจริง
ครับผม เศรษฐกิจแบบนี้มันมีวิธีหาเงินกันนะ
ไม่แล้วมันเอาไปทีมันหมดแบงค์ มันหมดแบงค์
เข่าซุดอะ บางคนสะสมมาเนอะ ใช่พี่
คือมันเอาไปทีมันเอาไปหมดแบงค์มันไม่ได้เอาแบบแล้วปุ๊บ
เขาบอกภายในสามนาทีนะเงินคุณหมดแบงค์เลย
แล้วคนหาเช้ากินค่ำเจอไปแบบนี้เข่าซุดอะ
ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกเนอะสงสารคนหาเช้า
นะครับของนายสรวุฒิกิติบันทร
คนนี้คุณสรวุฒินี่คือใครเป็นนักศึกษาชาวไทย
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยเขาระบุอย่างนี้
สรวุฒิเนี่ยกำลังหาทุนเพื่อเดินหน้าทำวิจัย
วิธีการแปรรูปส่วนประกอบสารอาหาร
ที่พบในขนไก่ฮะ ขนไก่เหรอ

คโปร์ตอนนี้ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์จริงแล้ว

เพราะจะต่อไปเนี่ยทั้งหมดเขาก็รู้ว่าไอ้มะเร็งที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยที่เราเป็นมะเร็ง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเนื้อสัตว์หมด
ยิ่งกินเยอะยิ่งกินเยอะ ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นมะเร็งเยอะเอาง่าย ยิ่งเสี่ยง
เขาก็เลยบอกว่าจะเอาขนไก่มาทำเป็นผง
ซึ่งสามารถนำไปผลิตอาหารแล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ไร้ไขมันที่กินได้ อ๋อ

ขนไก่ที่มีโปรตีนเนี่ยหากนำโปรตีนเหล่านี้เนี่ยมาทำอาหารให้ชาวโลก
ความต้องการนี้ก็จะหนึ่งมันจะทำไมลดขยะ
ลดขยะได้มากขึ้นเศษอาหารลดขยะได้แน่นอน
ในปัจจุบันเนี่ยภูมิภาคยุโรปที่เดียวเนี่ย
มีการทิ้งขนไก่จำนวน สองจุดสาม ล้านตันต่อปี

ขณะที่เราตัดมาที่เอเชียของเรานะฮะ
เอเชียเนี่ยเป็น ที่ที่บริโภคสัตว์ปีกมากกว่าเนี่ยคาดว่าจะมีขยะขนไก่มากกว่าในยุโรปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวเนี่ยยังต้องผ่านขั้นตอนการวิจัย ครับ
เพิ่มเติมทั้งนี้ขนไก่ที่สรวุฒินำไปแปรรูปเป็นอาหารต้นแบบนะ
จะมีการทำทั้งสเต็ก สเต็ก หรือ chicken nugget อ่า เฮ้ยเจ๋งอะ
วันหนึ่งนักเก็ตไก่ที่เราชอบกินอย่างนี้ปรากฏว่า
ไอ้โปรเจกต์นี้ของคนไทยได้รับการชื่นชมทั่วโลกฮะ สุดยอดนะ
ได้รับการชื่นชมจากแบบทุกคนที่ลองชิมว่าเฮ้ย มันทำได้นี่เป็นเนื้อ ไก่อย่างนี้เลย เนี่ย ถูก
ฉลาดเนอะขนมันเนอะทำได้อะ
ใครที่ตีแบตอย่าเพิ่งไปกินลูกขนไก่นะฮะอันนั้นทานไม่ได้นะครับ

แล้วตอนนี้อังกฤษกำลังทำอะไรรู้ไหมแองจี้

เขาบอกไอ้ที่เก็บดาวเก็บดาวกันมิชลินทั้งหลายเดี๋ยวจะเริ่มเอาไอ้เนื้อพวกนี้ไปลองสัตว์ทำมิชลินสิ

แต่ก็จะสงสัยนะว่าถ้าอีกหน่อยเราไม่กินเนื้อไก่แปลว่ากินแต่ขนใช่ไหม
ตัวมันยังอยู่อะกลัวมันจะล้นโลกไหมอะ

ที่ล่าสุดคือตัวเขาก็ไม่ต้องนี่แล้ว เขาก็เพาะเนื้อเยื่อเลยแม่จากไม่ต้องฆ่า
ก็นั่นไงแล้วเขาก็จะออกลูกหลานเยอะไปไหม

คนเราต่อไปเนี้ย คือเราไม่ต้องฆ่าอาจจะไม่ต้องฆ่ากันน้องกระตากกระตากแล้วไง

ตอนนี้ซิงคโปร์เขาบอกว่าตั้งแต่มันติดโควิดอยู่
ฉันว่าถ้าสมมุติไม่มีเนี่ยไทยรัฐบินไปดูแล้วล่ะ

คุณว่าฉันกลัวเขาหลอกอะ ไม่หลอก

ในอนาคตมันจะต้องเป็นงั้นหมด เนาะ

หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยได้เป็นทางอ้อม

คิดถึงเหรอ เออกล้องปิยะไม่โทรมาก็เหงาเหงาเหมือนกัน โทรหลังเที่ยงคืน
โอ้โหอย่าทงสิบโมงบางทียัง
ยุ่งอีเวนต์เยอะ ก้องปิยะคิดถึงนะหายไปไหนเนี่ย

มีข่าวเมาส์นะฮะมาให้ชาวเน็ตได้ตามสืบกันอีกแล้ว นั่น
เมื่อเพจดังเจ๊มอยอีกแล้วว่า เจ๊มอยไปทำละครป่ะ
เจ๊มอยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า
ว่ากันด้วยเรื่องของดาราชาย ขาวเบาะ อืม บ้า
ขาวโบ๊ะ ที่มีแฟนเป็นชะนี อือฮึ
จนคนฮือฮาว่าแบบนี้ก็ได้เหรอวะ

เมื่อวานนี้มีติ่งเพจบอกว่าเหมือนได้กลิ่นตุ
ดาราชายขาวโบ๊ะเทย่าค่ะเทค่ะ
เทแฟนเหรอเทแฟนชะนีหน้าธรรมดาค่ะ
ปรากฏเทชะนีปุ๊บไปกิ๊กกับหนุ่มหน้าใสว่ะแองจี้

ตอนแรกเนี่ย โหยังมาถาม

เบะปากจะตบปากแองจี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

คุณแม่ด่าตัวเองอะเมื่อกี้ รู้สึกแบบอ่านกันยังไงวะแบบว่า
ครับผมนะฮะตาล็อกแรกมากอะ
ตอนแรกก็มีคนเห็นดาราชายขาวโบ๊ะเนี่ย
กับหนุ่มหน้าใสที่เชียงใหม่ว่ะ
แรกก็เฉยนั่นแหละคือเพื่อนกัน
เพราะดาราชายมีแฟนเป็นชะนีไงก็คือมีแฟน

แต่รอบต่อมาเนี่ยมีคนส่งบอกว่า

ไม่มีใคร ไม่มีใครร้าย

ไม่จะมีใครมาเขียนอักษรย่อเลย ไม่ต้องมองโลก
ดีมากคนข้างตัวคุณแม่มีความรักกระนุ้งกระนิ้ง
คุณแม่ต้องเห็นใจเขาคุณแม่จะไปด่าไปกดดัน

ตายฉันทำใจไม่ได้ทำงานเสียงานเสียการไม่ได้หรอกนะแต่พ่อหนุ่มนั้นพยายามจะ present ว่านี่
ผู้ชายของชะนีอะนี่นางพยายามจะ present ไง ในขณะที่ชะนีเนี่ย โอเค
จนไม่รู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยไปมี แฟนผู้ชายแล้ว แฟนใหม่แล้ว อืม

ชะนีไม่ได้โง่เด้อเขายังรักกันดีใครวะ ฉันรู้จัก อืม ด้วย ข่าวโบ๊ะ ข่าวโบ๊ะมีอยู่ไม่กี่คนนะ ไม่หนูว่านะ เป็นเรื่องปกติแหละเขาอาจจะคบกันเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แบบว่า ผู้ชายเขา

กันได้ถูกไหม เออ สู้ ลูกชายของคุณแม่บางคนดีกว่าได้ อาจจะเป็น เพื่อนกัน
รักพักดีกันมาโอ้โห ผ่านกันมาเยอะ นะคุณแม่รู้ดีคนนี้คนนี้แซ่บกว่า
ข่าวโบ๊ะอยู่คุณแม่อันนี้ไม่ข่าวไม่ไม่โบ๊ะเท่าไหร่แต่เจ็บใจ

กูจะไม่เล่าอะไรให้มึงฟังแล้วจริง
เราก็มีความหวังว่าเราจะเป็นคนแรกของเขา
เอาตรงปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คนแรกก็ไม่เป็นไร

ไม่น้องเขาถือไหมล่ะหรือผู้หญิงเขาโอเค

ผู้หญิงมันโอเค

ตึกคุณแม่นี่เป็นตึกการทำงานใช่ไหมคะ?

คือเป็นผู้ชายหน้าตาดี

ตั้งแต่เล็กเป็นเด็กมาเนี่ยนะคะ

ซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเขานะคะ

ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยแหละ

ด้านแม่แก้วก็ได้โพสต์ลงไปเลยนะคะ

โพสต์รูปลูกตัวเองตอนเป็นวัยรุ่น

นี่เขาบอกจุดเริ่มต้นของเราก็คือ
โลกของเราย่อมสร้างให้เกิดสุข

แม่กับป๊ารักลูกแบรี่เท่าจักรวาลนะครับ

ติดดินแล้วก็เป็นเด็กที่มีธรรมธรโมด้วย

แต่ล่าสุดเขาก็ไปทำบุญกันนะคะก็
ก็คือครอบครัวของคุณณเดชน์กับคุณยาย่า
ก็คือว่าเหมือนกับจะเป็นญาติกันอยู่แล้วนะ

เขาก็เลยคิดเขาเลยพูดกันขึ้นมาว่า
คู่นี้ต้องเป็นแฟนกันทุกชาติไปแน่

กัน ครับผมน่าจะวิ้งแล้วฮะ

ตักบาตร

ครับผมใช้ดีหน้าใสเด้งเร็ว

เขาบอกว่าเมื่อพูดถึงสัมมโนประชากร
แล้วก็เคหะหลายหลายคนก็รู้จักและคุ้นหูกัน

ซึ่งในข้อมูลสมโนประชากรและเคหะเนี่ย
จัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ

ที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลสถิติของประเทศ
โดยสมโนประชากรและเคหะ
จัดทำทุกทุกสิบปีนะคะ
เป็นการจัดเก็บรวมข้อมูลและลักษณะพื้นฐาน
หรือการฉายภาพข้อมูลณวันที่กำหนดนั่นเองค่ะ
ครับผมโดยข้อมูลที่ได้เนี่ยจะถูกนำไปใช้นะครับ

แล้วก็วางแผนพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืน
จริงแล้วนะฮะปีนี้เนี่ยถึงวาระครบรอบ สิบ ปีครับ
ที่จะต้องจัดทำสำมะโนประชากรแล้วก็เคหะแล้วนะครับ
แต่ด้วยสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งกระทบต่อการจัดเก็บข้อมูลนะครับ

สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็ดำเนินการนะครับ
โดยใช้ฐานข้อมูลทะเบียนประกอบด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเริ่มจากสามพื้นที่ต้นแบบนะฮะ
ในจังหวัดระยองฉะเชิงเศร้าชนบุรี
ยังไงก็ฝากขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โดยการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
เป็นจริงครบถ้วนด้วยนะครับ
แน่นอนติดตามข้อมูลสถิติน่ารู้ได้ที่
ไว้กันด้วยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นสถิติ
ถูกต้องนะฮะสามจังหวัดเราจะเริ่มที่พื้นที่ต้นแบบ
สามจังหวัดนะครับมีระยองฉะเชิงเซาชนบุรี

ฝากพ่อแม่พี่น้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นจริง
ครบถ้วนด้วยนะฮะถือว่าเป็นการช่วยกัน
พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเนาะ ใช่แล้ว วันศุกร์แล้วค่ะ
พรุ่งนี้ลุ้นกันหนุ่มกัญชัยหายหรือเปล่า อ่าฮะ

สวัสดีค่ะ